มาดูเรื่องความคิดเห็นหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม

ต้นยางนานี้เนี่ยมันเป็นต้นยางนาอายุเป็นร้อยปีนะพี่
ยืนต้นตายแบบนั้นโค้นไม่โค้นโค้นไม่โค้น
คือนี่คือสิ่งที่เกิดคำถามขึ้น
แต่ฝั่งนักอนุรักษ์เขาบอกว่าไม่โค้น
มันมีนกแก้วโม่งอยู่
ทำไมไม่ให้นกแก้วโม่งมันได้อาศัยอยู่

มันอยู่ที่ไหนก่อนมันอยู่ในบริเวณไหนก่อน
เหตุการณ์นี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะอยู่ในวัดมะเดือ
วัดมะเดืออยู่ที่บางบัวทองที่นนทบุรีค่ะ
แล้วมันมีนกแก้วโม่งอยู่โอ้โหหกถึงเจ็ดคู่
เข้าไปทำโพรงทำรังอยู่
บนยอดต้นยางนาอายุเป็นร้อยปี
ทีนี้ต้นยางนาเนี่ยมันสูงมันใหญ่
แต่มันยืนต้นตายมาหลายปีแล้วไง
วัดเองชาวบ้านเองอาจจะตัดทิ้งกลัวไง

เดือนหน้าใช่ไหมคะ อ่าทีนี้ก็เลยกลัวว่ามันจะโค้นมาไหม ประมาณเดือนนึงอะ
ฝนตกลมแรงรากมันแบบพอมันยืนต้นตายแล้วมันไม่แข็งแรงแล้ว
โค้นลงมาจะโดนพระโดนเนรโดนนักเรียนโดนชาวบ้านไหม
แล้วข้าวของจะเสียหายไหมแต่นักอนุรักษ์นกแก้วโม่งเนี่ย
บอกว่าโอ้โหการโค้นต้นยางนาเนี่ยจะทำให้นกแก้วโม่งหายไปนะ
แล้วตอนนี้มันอยู่ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ของนกแก้วโม่งอยู่มันมีมันมีที่มาที่ไปไง

เมื่อวานนี้ก็เลยต้องคุยกันหาทางออกร่วมกัน
รวมถึงผู้เกี่ยวข้องชาวบ้านนั่นแหละเข้ามามาหารือร่วมกันนี่

โอ้โห หารือเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยนะ สุดท้าย
จริงจังมากดอมคือต้องคุยกันอะ

ยังไม่ตัดนะต้น ยางนาที่ยืนต้นตาย ครับ

ค้ำยันต้นไม้ไม่ให้มันโค้นลงมา
แต่ก็จะตัดไอ้พวกกิ่งก้านที่มันผูออก
แล้วเขาจะติดตั้งเป็นรังเทียม

มันจะได้มาอยู่ตรงรังเทียมตรงนี้ด้วยค่ะ

มันไม่ได้ผสมพันธุ์แล้วต่อไปเราจะต้องยังไงต่อ

แล้วเขาก็สนับสนุนผลักดันนะให้วัดมะเดือเนี่ยเป็นแลนด์มาร์ค

เป็นแหล่งดูนกหายากของนนทบุรีต่อไป

ทั้งคนด้วยทั้งนกด้วยแล้วก็ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนไปในตัวด้วยค่ะ
เออเรื่องนี้มันมองได้ทั้งมุมอนุรักษ์ คุณผู้ชม

ฤดูผสมพันธ์มันยาวนานมากเลยนะ
มันผสมพันธ์กันได้ถึงเดือนเมษายน
ไม่นี่มันเป็นความรู้ทางเรื่องสัตว์ด้วยไง

เบิร์ตเนอะ ฤดูผสมพันธุ์ยาวนาน เหลือเกิน อะไรเออไม่ก็พี่เออไม่เคยไงไม่เคยรู้ไง เออ

กัญญาตุลาพฤศจิกาธันวาโอ้ถึง
มาดึงให้ดูเรื่องฤดูผสมพันธุ์

หน้าตาไม่ค่อยน่าเชื่อเลย